สำหรับการปลูกเห็ดฟางจากผักตบชาวา

ผักตบชาวามีประโยชน์

ใช้ประโยชน์ได้ทั้งเห็ดดีจัง

แห่งนี้คือศูนย์การเรียนรู้กลุ่มสหวิกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกผักปลอดสารพิษสารใหญ่สารสายใยรักบ้านนาอุดมหมู่ที่สองนะคะ

สำหรับการปลูกเห็ดฟางจากผักตบชาวาค่ะ
นางมณีวันยานเสถียรวิทยากรในการเพาะเห็ดฟางบอกว่าช่วงนี้เข้าสู่ช่วงฤดูฝนทำให้ตามแหล่งน้ำต่างๆเริ่มมีผักตบชวา
จึงนำความรู้ที่เคยอบรมเรื่องการเพาะเห็ดฟางในตะกร้าโดยใช้ผักตบชวาแทนฟางข้าวมาถ่ายทอดให้กับชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
แล้วก็นำเชื้อเห็ดนี้ไปวางในตะกร้าเป็นชั้นแรก จากนั้นผักตบชวาที่หั่นไว้วางเป็นชั้นที่สอง
สลับกันไปสลับกันไปทิ้งไว้สามวันเปิดถุงออกรดน้ำให้ทั่วแล้วก็คลุมด้วยผ้าดำเพื่อไม่ให้ถูกแสงมากสิบห้าวันค่ะ
รับประทานได้ทันที ซึ่งเป็นการนำเศษวัชพืชกลับมาใช้ประโยชน์แล้วก็สามารถสร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้านด้วยอ๋อ
ที่ไหนมีผักตบชาวาเยอะจัดการปลูกเห็ดกันเลยค่ะ
นี่ไงเปิดคลุมออกมาโอ้โหเห็ดขึ้นนะสิบห้าวันเอง